กราฟพุ่งไม่หยุดแล้วจ้า
And แอนโทเนียโพ ซิ ล โพ ซิ

แล้วเมื่อเช้านี้ลูกแอนของเราทำพี่แม่กระเทยใจฟูอีกแล้ว
คุณผู้ชมค่ะสวยไร่มนต์สะกดมนตราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวยนะคะได้นำเอาชุดเทพธิดาอาณาจักรอายุทยาเนี่ยนะคะ
ไปบวงสวงอยู่ที่หน้าศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ตั้งอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะ
แล้วก็มีการจัดโต๊ะบวงสวงยิ่งใหญ่เลย
นำเครื่องหัวที่เป็นชะดาแล้วก็มวยผมเข้าพิธีไปด้วยค่ะ
เพื่อเป็นการขอพรของที่น้องจะใช้จริงบนเวทีเนี่ยเอาไปด้วยคุณผู้ชมนะ
ถือว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัยต่อหน้าพระแม่ธรณี
และมีการรดน้ำสังลงไปที่เครื่องหัว
แอนโทเนียเนี่ยแต่งตัวเต็มยศถวายต่อหน้าองค์พระแม่ธรณีด้วยนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพระแม่ธรณีนี่นะเขาบอกว่า
มักจะถูกสร้างรูปแบบให้เป็นเทวรูปที่สวยงาม
มีผมยาวแล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์เก็บไว้อยู่ในเส้นผมนั่นเองค่ะ
ซึ่งน้ำที่ไหลออกมาสุดที่จะบำรุงโลกมนุษย์ด้วยน้ำที่มั่นคง
ตามอย่างที่หลายคนปรารถนา
ธรณีก็หมายถึงโลกหรือว่าดินนั่นเอง